บิลบอร์ดเต็มเมืองอีกแล้ววันนี้นะจ๊ะ๑๗เมษายนวันคล้ายวันเกิดของน้องไม้เขา
อย่างที่ทราบกันดีช่วงนี้โควิดเนาะเข้าขั้นวิกฤตแล้วแต่แฟนคลับไม่ลืมค่ะจะเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีให้กับพระเอกขวัญใจแบบเล่นใหญ่ด้วยจ้ะ

ขึ้นป้ายบิลบอร์ดอวยพรวันเกิดให้หนุ่มไม้ตามสถานที่ต่างเนี่ย

รวมไปถึงเปิดคลิปวิดีโอที่ทำขึ้นมาเป็นแบบพิเศษ
เลยเพื่อวันนี้โดยเฉพาะของคนรักไม้นะ
บันเทิงไทยรัฐสายตรงไปถามน้องไม้ว่า
รู้สึกไงบ้างแฟนคลับรักขนาดนี้

พร้อมกับฝากความห่วงใยมาถึงแฟนไทยรัฐด้วยจ้า
สวัสดีครับ ไม้พัทรเดชนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของไม้นะครับ
ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่แต่งตัวฮะ
แล้วก็ฉลองกับครอบครัวอยู่ที่บ้านนะฮะ

ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์น่ารักมาก
เมื่อเช้าตื่นมาเห็นก็ชื่นใจมากเลยนะครับ

พิเศษทั้งทีไม่พลาดค่ะ จัดเซอร์ไพรส์ให้หนุ่มไม้เช่นกันนะจ๊ะนี่รอดูเซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะ มันจะอลังการงานสร้าง เหมือน feel แบบว่าเออวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหรือ เปล่า อะมารอบนี้ปุ๊กลุกนะ คะว่าจะเล่นใหญ่เหมือนวันวาเลนไทน์ไหมอะไม่ได้มาใหญ่เบอร์นั้นแต่ ก็มาแบบอบอุ่นเรียบง่ายด้วยรูปนี้ พร้อมกับข้อความอืม อ๋อ เป็นภาพนี้เหรอใช่ ๆเห็นเขาเอาดอกไม้ช่อใหญ่ไปให้กันเลยอะ อืม ค่ะ อืม
ที่แบบซ่อนความหวานเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่อวยพรวันเกิดนะคุณผู้ชม
ก็ยังมีประโยคบอกรักกันที่แบบว่า
เธอจะขออยู่เคียงข้างไม้แบบนี้ไปนาน

บอกว่าขอให้พระเจ้าปกป้องดูแลนะคะ

ยังไงก็ดูแลกันต่อไปยาวแบบนี้เลยนะคะ